ดึกดึกดื่นดื่นค่ำมืดไม่จำวัดอยู่ในกุฏิ
พระเหรอ ใช่ แต่ ท่านอาจจะนอนไม่หลับเปล่า
นี่ออกมาอยู่ริมแม่น้ำบางประกงเลยนะเนี่ยเนี่ยนอนอยู่ตรงเก้าอี้อย่างเงี้ยเนี่ย
เห็นไหมคะถอดถอดออกเหลือแต่อังสะ
แล้วนั่งอยู่แบบนี้เหมือนกับรับลม
ชาวบ้านเนี่ยแจ้งตำรวจนะตำรวจก็มาค่ะ
ตำรวจสพเมืองฉะเชิงเซาเข้ามาตรวจสอบ
นี่คือพระบุญยฤทธิ์นอนรับลมตามที่ชาวบ้านร้องไปจริง
หลวงพ่อขอดูใบสุทธิหน่อยได้ไหม
ซึ่งพระบุญยฤทธิ์เนี่ยไม่ได้มีมาแสดงให้ตำรวจดูนะ
แล้วก็บอกว่าอ๋ออัตมายังไม่ได้ใบสุทธิตั้งแต่อัตมาบวชเป็นพระมาเนี่ย
ซึ่งพระบุญยฤทธิ์บอกว่าเคยถูกจับศึกมาแล้วรอบนึงสักประมาณ สองสาม เดือนก่อน
แล้วก็กลับไปบวชใหม่ที่วัดราชทิพรสที่อำเภอตาคลีนครสวรรค์
แต่ตัวอัตมาเนี่ยไม่ได้เป็นคนคอนหวันตัวอัตมาเนี่ยเป็นคนแปดริ้ว
อยู่ฉะเชิงเศร้าเอากลับมาก็เลยมาที่วัดหัวเนินแล้วก็วัดลาดขวางที่บ้านโพ
แล้วก็เลยถามมาหลวงพ่อแล้วถ้าเกิดว่าหลวงพ่อบอกว่ากลับมามาอยู่ที่แปดริ้วแล้ว
แล้วทำไมมานอนริมแม่น้ำบางประกงแบบนี้ล่ะ อืม อ๋อ แม่อาตมาอยู่ในน้ำเนี่ยฮะ
คืออะไรแม่อัตมาเนี่ยตอนที่เสียน่ะเอากระดูกมาลอยอังคารอยู่ที่แม่น้ำบางประกง
และอัตมาเนี่ยคิดถึงแม่ทีนี้ก็เลยมานอนแบบนี้
แล้วที่อัตมาไม่ได้ไปนอนไม่ได้ไปจำวัดอยู่ที่วัดเนี่ย
ก็วัดที่อยู่มันเงียบมันน่าเบื่อเลยมานั่งมานอนรับลมอยู่ตรงนี้
ก็ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใครนี่นะลองฟังค่ะ
แม่ผมเสียที่วัดแหลมนี่ แล้วผมเอากระดูกมาลอยตรงนี้ อ่า

ผมจบสถาบันนี่ราชพัฒน์ เนี่ย ทำไมวันนี้หลวงตาถึงมานอนตรงเนี้ยครับ
เพราะผมคิดถึงแม่ไงผมเด็กแปดริ้วอาจารย์บ้านอยู่นี่เอง
อ้าวผมอย่างนั้นผมอย่างนี้ ผมนะ
ใช่ทีนี้ทำไงอะสายตรวจก็พาพาพระบุญยฤทธิ์เนี่ยนะคะ
จำวัดชั่วคราวอยู่ที่วัดลาดขวางที่บ้านโพตามความประสงค์ก่อน
แล้วหลังจากนี้เดี๋ยวต้องประสานทางสำนักพุทธอีกทีนึงนะสำนักพุทธของฉะเชิงเทราเนี่ย
ตรวจสอบรายละเอียดหน่อยอย่างเรื่องใบสุทธิที่บอกว่าตั้งแต่บวชมา
แล้วยังไม่มีใบสุทธิหรือยังไงเดี๋ยวตรวจสอบแล้วก็จะได้ดำเนินการต่อไปนะคะ